ซึ่งประเทศกริสก็ถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรมตะวันตกที่ยิ่งใหญ่

อีกทั้งกรีซก็มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแสนโรแมนติกตามหมู่เกาะต่างๆ
ก็เลยทำให้ที่กริสนั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ

ทัศนียภาพของกรุงเอเทนส์แบบพาโนรามา
เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมได้
ที่เขตโบราณสถานอโครโพลิสค่ะ
เพราะสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงเด่น
กลางกรุงเอเทนส์ประเทศกรีส
ก่อนจะได้ชมวิวสวยอาจจะต้องออกแรงขากันสักหน่อยนะคะ
แต่เมื่อขึ้นมาถึงแล้วได้สัมผัสกับอากาศที่กำลังเย็นสบาย
อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศา
พร้อมกับชมโบราณสถานที่ยังคงความสวยงาม
ก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
อโครโพลิสเป็นจุดที่สูงที่สุดของเอเทนส์
ที่ชาวเมืองพร้อมใจกันสร้างวิหารพาเทนอน
เพื่อน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะแก่องค์เทพอาธินาเทพผู้ปกครองเอเทนส์
ภายในนี้มีวิหารอยู่ด้วยกันสองแห่ง
คือวิหารพาเทนอนและวิหารอิเล็กเทียน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาทิน่าใช้เพาะปลูกต้นมะกอกสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์
วิหารแห่งนี้มีสองระเบียงค่ะแต่ว่าระเบียงทางทิศใต้จะเป็นที่รู้จักมากกว่า
เพราะมีรูปปั้นสาวโสดหรือนางคายทิศคำใต้หลังคา
ตามตำนานเล่าว่าหญิงทั้งหกคนเป็นชาวกรีก
แต่เมื่อตอนทัพเปอร์เซียเข้ามารุกรานหญิงทั้งหกคนนี้กลับเข้าข้างศัตรู
จึงถูกสาปให้เป็นเสาหินค้ำยันหลังคาวิหารไว้
เข้าไปจะมีโรงละครกลางแจ้งอีกสองแห่ง
รวมทั้งการแสดงดนตรีของศิลปินใหญ่อยู่
ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนของทุกปีค่ะ
แล้วก็ชอบในส่วนของสถาปัตยกรรม
แล้วก็เรื่องราวที่มีมากว่า สองพัน กว่าปีนะคะ
อยากไปในแนวท่องเที่ยวที่ไม่ใช่เป็นแค่วิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทราบเรื่องราวต่างๆที่แต่ละยุคแต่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

ไม่คิดว่าจะเรื่องราวที่มีความน่าสนใจมากขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีก
ออกเดินทางกันไปต่อที่ซุ้มประตูเฮเรียน
ที่สร้างขึ้นเพื่อต้อนรับจักรพรรดิเฮเรียนกษัตริย์แห่งโรมัน
ผู้ที่ชื่นชมวัฒนธรรมกรีก
เดินไปอีกไม่ไกลก็จะได้ชมวิหารโอลิมปิซุส
ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของเทวรูปแห่งมหาเทพซุส
ที่นี่มีสาวแบบโครินเทียนเหลืออยู่ สิบห้า ต้น
จากเดิม หนึ่งร้อยสี่ ต้น เพราะถูกผู้รุกรานบุกทำลายและปล่อยทิ้งร้าง
อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดก็คือเดลฟี่
เป็นเมืองที่สำคัญที่สุดในยุคกรีกโบราณ
เพราะเป็นสถานที่ในการสการะเทพอพอลโล
คลองคอรินเป็นอีกจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องแวะมาแชะภาพค่ะ
จุดนี้เป็นผืนดินแคบที่เชื่อมระหว่างเพโลพอนิส
และส่วนที่เหลือของกรีซแผ่นดินใหญ่
กริสไม่ได้มีแค่อรยธรรมโบราณให้มาสัมผัสนะคะ
แต่ยังมีความสวยงามของธรรมชาติ
ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชื่นชมกันด้วย

เกาะเล็กที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับเมืองท่า
เกาะแห่งนี้นอกจากจะมีความสวยงามของทัศนียภาพ
งดงามราวกับภาพวาดของบ้านสีขาวลดหลั่นกันไปตามไหล่เขาแล้ว
ยังมีร้านค้ามากมายให้ได้ช็อปกัน
โดยเฉพาะของที่ระลึกต่างค่ะ
สุดท้ายคอซีรีส์เกาหลีไม่ควรพลาดไปเที่ยวตามรอยโอป้า

จะมองเห็นวิวเมืองอเล็กโชวา
โดดเด่นด้วยบ้านเมืองที่สร้างอยู่บนภูเขาพานาซอส
เป็นฉากสวยให้เราได้แชะภาพเก็บไปเป็นที่ระลึก
ด้วยอรยธรรมที่เก่าแก่และน่าสนใจ
ประกอบกับความสวยงามของทัศนียภาพอันแสนจะโรแมนติก
จึงทำให้กรีสกลายเป็นเมืองประเทศท่องเที่ยว
ที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน